มาดูเหตุการณ์ที่เป็นความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
หลายครั้งที่เวลาเห็นคนทะเลาะกันคนตีกันเนี่ย
บางคนอาจจะไม่กล้าไปช่วยไม่กล้าไปห้าม
คนก็จะอ้างว่าเรื่องครอบครัวอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
จริงแล้วมันไม่ได้คือทุกวินาทีมันหมายถึงชีวิตนะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สามีเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยาต่อหน้าลูก
แล้วทำบ่อยคนเห็นบ่อยคนไม่กล้าช่วย
เนี่ยแล้วก็มีคนไปถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นลักษณะของสามีเนี่ยนะคะทำร้ายภรรยาต่อหน้าลูกสาวเก้าขวบ
แล้วพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อน
เนี่ยค่ะพลเมืองดีเขาเลยตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้แล้วกัน
โพสต์ในโลกออนไลน์แล้วก็อยากจะให้คนช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้หน่อย
อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยคือตัวเขาเองเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่ง
เนี่ยค่ะบอกว่าเนี่ยฝากหน่อยฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบช่วยเหลือหน่อย
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเกือบทุกเดือนเห็นบ่อยค่ะ
สารผู้หญิงกับลูกมากที่ไม่มีใครเข้าไปห้ามเพราะเขาทำร้ายคนที่ไปห้ามด้วย
คนเลยไม่กล้าห้ามนะคะ แล้วก็ในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายหญิงถูกทำร้ายหนักมาก
ครั้งก่อนก่อนก็ถูกทำร้ายเยอะกว่านี้อีกเยอะกว่าคลิปนี้อีกแต่ตอนนี้มันถ่ายได้แค่นี้
ในคลิปจะเห็นเลยว่าผู้หญิงเขายืนอยู่ นั่งอยู่กลางถนนแล้วมีผู้ชายเนี่ยไม่ใส่เสื้อนะคะใส่กางเกง
เข้าไปเตะเลยเตะที่ตัวเตะที่หน้าผู้หญิงก็นั่งร้องไห้ตลอดผู้ชายก็ด่าด้วยนะ
สักพักผู้หญิงที่ถูกทำร้ายก็ยืนขึ้นแล้วก็รีบเดินเดินแบบกระเพลกกระเพลกไปอะ
เดินหนีไปด้วยความเจ็บปวดอะ โอ้โห เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานที่พัทยา ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
พอไปถึงเนี่ยบ้านที่เกิดเหตุปิดประตูเงียบไม่มีใครอยู่
เสียงดังเพราะทะเลาะกันเนี่ยบ่อยมากคนแถวนี้ชิน ทะเลาะกันจนคนแถวนี้ชินไปหมดละ
วันเกิดเหตุนะคะเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงดังจากถนนพอออกไปดูเนี่ยก็เห็นว่าผู้ชายเตะผู้หญิงจนผู้หญิงล้มลงไปแล้ว
ล้มแล้วยังไม่พอยังเตะซ้ำไปอีกแล้วก็ทำร้ายแบบนี้ต่อหน้าลูกสาว
ลูกสาวก็ยืนดูอยู่แบบตกใจอะค่ะ ก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านบอกว่า
เคยถูกผู้ชายที่อยู่ในคลิปชูนิ้วกลางให้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ อืม ครับสองครั้ง เหมือนกับลักษณะว่าขู่ อย่ามายุ่งกับครอบครัวของเขานะอะไรแบบนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านก็เลยไม่กล้าเลยนะไม่มีใครกล้าไปยุ่งไม่มีใครกล้าไปช่วย
ซึ่งจริงแล้วทุกคนสงสารผู้หญิงและเด็กมากนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีตำรวจมาที่บ้านเพราะทะเลาะกันเสียงดัง
ตำรวจมาช่วยไกลเกลี่ยไปรอบนึงแล้วนะไกลเกลี่ยเสร็จทะเลาะกันต่อเหมือนเดิม
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงถึงทนเนี่ยเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะ
ดด้วยเนี่ยโหดร้าย นี่เก่งได้แต่กับผู้หญิงนั่นแหละ อืม ไม่เห็นมีเพื่อนฝูงมาหาดิ มีอาชีพอะไร แล้วแฟนเขาอะ ล้างแอร์ ทำแม่บ้าน
แต่เราก็เห็นแบบบ่อยเลยใช่ไหม แต่ได้ยินได้ยินเสียงแต่ อันเนี้ย ได้ยินได้ยิน คนแถวนี้คือได้ยินหมดเลย ทะเลาะกันช่วงช่วงไหนช่วงเย็นช่วงเช้า ประมาณตอนเย็นก็มีตอนมืดมืด
ส่วนผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
เขาเปิดใจกับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราด้วยนะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้ากำลังจะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
ขอเงินสามีสี่สิบบาทขอเป็นค่าขนมลูก
แต่สามีไม่ให้เงินเธอเองก็ไม่พอใจเดินหนีไป
หงุดหงิดค่ะเธอบอกว่าสามีเป็นคนเจ้าอารมณ์
จู่ก็เดินเข้ามาทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยกลางถนน
คนที่อยู่แถวนั้นถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์
บอกว่าลูกสาววัยเก้าขวบรับรู้เรื่องนี้มาตลอด
เพราะเห็นพ่อทำร้ายแม่อยู่ตลอดนะคะ
แต่เธอยืนยันว่าสามีไม่เคยทำร้ายลูกนะ
เคยแค่ดุด่าทำร้ายก็แต่ภรรยา

มาก ยั้งตัวเองไม่อยู่แค่นั้นเอง ปกติแฟนเป็นคนลักษณะยังไงถึงได้
เป็นคนเป็นคน ก็เป็นคนที่โมโหขี้โมโหอยู่แต่ก็คือจะโมโห
กับตัวเราซะมากกว่าเอาคนอื่นเขาไม่ อืม ทำร้ายเราบ่อยไหม
ก็อย่างที่น้องเขาโพสต์อะค่ะตามนั้น เขาเคยไปทำกับลูกบ้างไหม ไม่
ค่ะไม่เคยทำกับน้องนาเดียไม่เคยทำกับลูกเราเลย
อย่างเก่งที่ทำกับลูกเราก็จะเป็นการด่าแล้วก็สอนให้แบบตั้งใจเรียน
อะไรประมาณเนี้ย อืมเห็นแล้วก็สงสารผู้หญิงนะ
ใช่แล้วก็สงสารลูก คือแน่นอนว่าคำถามก็มีแหละว่า
ทำไมถึงทนทำไมถึงทนให้เขาทำร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคนเราเนี่ยขีดขั้นของความอดทนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ตุผลทางออกทางเลือกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่า ผู้หญิงคนนี้เธอ
ยังเลือกที่จะอยู่ด้วยกับสามีที่ทำร้ายแบบนี้
ซึ่งก็ต้องขอบคุณคนที่เขาถ่ายคลิป ใช่ค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่า
แม้ว่าเขาจะไม่ได้เอาตัวไปช่วยไปห้ามนะตอนนั้นนะ
แต่เขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงแล้วก็แบบบอกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดูหน่อยอะไรแบบนี้
ก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า คือถ้าเข้าไปจะอันตรายไงใช่นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ
แล้วเขาเคยทำร้ายคนอื่นด้วยไงผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ทำร้ายภรรยา
เขาเคยขู่เพื่อนบ้านว่าอย่ามายุ่งอะไรแบบเนี้ยเธอก็บอกว่า
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอะค่ะดูเหมือนว่าสามีจะสำนึกนะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นครับ
เธอก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นหวังว่าจะสำนึกนะคะ
ก็เธอบอกว่าเรื่องนี้ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับตัวเธอและคนในสังคมคนอื่นด้วย
ว่าความรุนแรงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องในการแก้ปัญหานะคะ
ก็หวังว่าจะได้เจอชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะฮะ